สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบานสวัส
ดีค่ะ ออมสกาวใจภู

ท็อปดารณีนุษย์ประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

จะ cut ทำไมเขายังไม่สั่ง cut เลย

ดูหน้าแม่ดินี่ปากก็ไหลออกมาเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วคิ้วก็ไม่ได้เอามันมามาเติม
หน้าหน่อยดีกว่า ไม่ต้องถ่ายหรอกเดี๋ยวพักก่อนนะ ทำไมจะไม่ถ่ายเหรอ ไม่ได้ พักทำไมล่ะแม่ทำใจให้ดีๆสูดหายใจเข้าพุทโธพุทโธ แม่ใจดีๆเดี๋ยวอาการก็กำเริบอีกหรอกเอาอย่างนี้ มี ต้องเยังไม่พร้อมตลอดเลย พุธพฤหัสได้ไหม มีอะไรมาช่วยแม่ไหมเนี่ย แป๊บเดียวเยิ้มเลยเนี่ย ลยเพราะ
วันนี้เนี่ยนะ คุณแม่จะต้องแบบรักกาวมากๆ เพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่
กาวจะนำมาฝากคุณแม่และคุณผู้ชมทางบ้าน นั่นก็คือนวัตกรรม สวยทนสวยนานสวยติดทนนานไม่มีวันเลือนลางหายไป จริงๆจริงๆในช่วงนี้เลยแม่แม่อย่ารอช้าในช่วง แม่บ้านติดเรท แม่บ้านติดเรท มามามามามามามาวันนี้นะคะคุณแม่บ้าน

จะเติมหน้าบ่อยไม่ต้องเสียใจไปนะ
นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้เนี่ยนะ พูดเลยว่าพี่กาวมีสิ่งดีๆมานำเหนอ ใช่ไม่ต้องไปหมกมุ่นอยู่กับหน้าตาอย่างเดียว แต่จะทำให้หน้าเนี่ยนะ แบบเลิศอะ ติดทน นาน ค่ะ ดีมาก ดี เออ คือ อย่างที่

สีก็จะสวยทนสวยนาน

ใช่ไหมคะลูกกาว ใช่เหมือนที่เพื่อนๆชอบไปสัก
คิ้วสักปากสักตาอะไรกันอย่างนี้เหรอ
แต่อันนี้ไงเอาคนหมอหมอศักดิ์มาที่นี่เหรอ
เป็นเครื่องสำอางที่อยู่ด้านหน้าอภิษดา

มันจะสักได้เหมือนนั่นเลยเหรอ?
วันนี้นะคะพูดเลยว่าสวยถาวรด้วยนวัตกรรมเลิศหรู

ด้วยนวัตกรรมสวยด้วยแท็ตทู
เริ่มชิ้นแรกเลยดีกว่านะคะ
เริ่มจากนวัตกรรมสำหรับมงกุฎของหน้านี่ก็คือคิ้ว
คิ้ว อยากเป็นคนคิ้วๆอะค่ะ ไปนู่นเหรอ

นี่นะคะ อันนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ

แท็ตทูคิ้วสวยเฉียบแบบหกมิติแม่
เป็นยังไงอะไปผู้กัน

เป็นเนื้อเจลนี่น่ะเป็นเนื้อเจลแล้วยังไงอะ
สีติดทนถึงหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียว จริงๆ อีกหนึ่ง
ขียนคิ้วเลย ไม่ต้องเขียนคิ้วพูดเลยกาวลอง

สีเข้มแบบนี้ถูกแล้ว หรือบางคนบางทีคิ้วอ่อนๆก็ดูหน้า soft ไง

คุณแม่บอกเลยว่าไม่เคยเห็นการศักดิ์แบบนี้เลย

บางคนไปสักคิ้วถาวรสักออกมาแล้วไม่สวย

ราคา สามร้อยเก้าสิบห้า เป็นไงมั่ง

เฮ้ยชอบตรงที่มันติดทนนานตั้งหนึ่งสัปดาห์นะ
แล้วช่วงนี้เนี่ยคืออยากเปลี่ยนทรงคิ้ว
จะบอกว่าคิ้วของเราสามารถเปลี่ยนทรงได้นะคะ
คือจะดูว่าสมมุติวันนี้ต้องการเป็นลุคแบบว่า
มันก็จะเป็นแนวแบบว่าคือทุกคิ้วต่างชาติต่างอารมณ์เนี่ย
คิ้วมันทำให้หน้าเราเปลี่ยนไปได้เยอะเลย

คือว่าเราใช้ร่วมกับแผ่นบล็อกเขียนคิ้วก็ได้
เคยเห็นไหมที่เป็นแบบรูปคิ้วอะ เออเออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูทรงคิ้วของเราด้วย
หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้แผ่นเขียนคิ้วเนี่ย
เราก็เขียนไปแล้วก็ค่อยใช้คัตเตอร์บัตรเช็ดออกเช็ดออกก็ได้นะ
ถ้าเกิดมันเลอะแล้วก็ทิ้งไว้เลยค่ะ
อย่างที่บอกว่านอนไปตื่นมาสวยเลยลอกออก

จิทัล แต่บอก เลย ไม่ต้องกลัว เจ็บด้วยแม่
ไม่ต้องมีรอยเข็มมาสักมาเลือดออก

เพราะว่าคุณแม่ที่เป็นกังวลมากคือเรื่องลิฟต์
เรื่องปากนะอันนี้ไม่เป็นไรเอออยากแบบ

อยากได้เรื่องปากเพราะแม่ชอบกินไก่

มันก็ปักติดเลื่อนไงแม่ กาว
ขอใช้ช่วยกลับมาสู่โลกความเป็นจริงทั้งคู่เลยค่ะ
อธิบายเลยว่ามันคืออะไรคะ
ลิฟต์ค่ะมันเป็นลิฟต์ริมฝีปาก
เขาเรียกว่าสวยด้วยแท็ตทูปากกันดีกว่า

เห็นคนไปสักปากให้ปากชมพู
แต่เขาบอกว่าเจ็บมากเพราะว่าปากเรามันบางไง
แล้วมันโดนสักไปที่ปากอะเบิร์นอะ

วันนี้ไม่เจ็บเพราะว่าตัวนี้ที่พี่เกานำเหนอก็คือ
นี่ตัวนี้นะคะลิปสติกแท็กทูค่ะคุณผู้ชม
ปากสวยเจิดแบบธรรมชาติ เป็นยังไงเป็นยังไง
หัวมันเป็นยังไง เออใช่

อย่าเพิ่งตกใจไปนะว่าปากจะสีแสนแบบนี้ไม่ใช่นะ
คือทาสีออกแดงเออนี่มันแดงไปป่ะเนี่ย
ไม่แดงไปอันนี้เป็นสีธรรมชาติที่พี่กาวใช้อยู่
เหมือนแบบชิ้นเนี่ยมันเป็นชิ้น
ใช่แม่แล้วไงทาไว้กี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ไว้ปุ๊บเจลมันจะเข้มข้นมากทาไว้ประมาณสิบคือมันอยู่นานสิบสองชั่วโมงอะ
แล้วถ้าไม่ชอบทำไงอะ โอ้ไม่ชอบเหรอคะ
พอทาไปแล้วไม่ชอบแล้วอุ้ยสีมันเข้มไปก็ใช้รีมูเวอร์เช็ดออก
ประมาณสองสามทีก็หมดละหาย
เลิศอันนี้เลิศมีหลายกลิ่นด้วยนะแล้วหลากหลายสี

เออใช่เพราะว่าสีนี้บางทีก็ไม่เหมาะกับสีผิวเข้มๆเกินไปเนาะ ใช่ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยตอบโจทย์มากเหมือน
ทาลิปสติกเลยเนาะ ใช่ถูกเลยคุณแม่เพียงแต่ว่าเราบอกว่าเปลี่ยนขั้นตอนนิดนึงปกติเราทาลิปสติกเสร็จก็เสร็จแต่ว่านี้เราอย่าเพิ่งทาลิปสติกเราเวลาตอนแต่ง
ปกติล่ะเราจะแต่งหน้าแล้วค่อยทาลิปสติกมาสุดท้าย แต่ตอนนี้เราให้ทาทิ้งไว้ก่อน
เพราะว่าทาทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ไปแต่งหน้าเขียนคิ้วติดขนตาอะไรไป พอเสร็จ สิบห้า นาทีเราก็ลอกออก พอดีเป๊ะ ชอบจังเลย